คุณแม่สายสตรองจริงคุณอิ๊งแพทองทาน
ซึ่งมาพร้อมกับคุณพ่อพ่อปอปิดกสุขสวัสดิ์สามีเนี่ยนะคะ
แล้วก็คุณหญิงพจมานดามาพงศ์คุณพินทองทาชินวัฒน์คุณากรวงก็แถลงข่าวค่ะ

ใช่แล้วเนี่ยดูสิคือคลอดวันที่หนึ่งแล้วดูสิคะนี่หลังคลอดเท่าไหร่เองเนี่ยค่ะ

คือก็มีการแถลงข่าว การคลอดน้อง ทา สินเด็กชายพฤท ธาสินสุขสวัสดิ์ เนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นความสะกลัว มากคุณหมอ ก็เลย เซอร์ไพรส์ว่า
ก็คลอดที่โรงพยาบาลพระรามเก้าทีมแพทย์เนี่ยก็พาน้องทาสินเนี่ยมาพบกับพี่ๆสื่อมวลชนคืออยู่ในตู้อบนะคะ

คุณอิ๊งบอกว่าการคลอดวันที่หนึ่งไม่ได้ดูเลิกยามอะไรนะก็เป็นการผ่าคลอด
ลูกชายน้องทาสินก็ปลอดภัยดี ทีเนี้ยหลายคนถามถึงเรื่องชื่อจริงนะ เพราะว่าวันแรกอะคือคุณบุ๊กยังถามอยู่เลยว่า
เอ๊ะเขามีที่มาที่ไปยังไงถูกไหม ใช่อยากรู้ฮะ
ชื่อที่เขียนว่าพอพานรอรึจอจานเป็นตัวกะลันเนี่ยนะคะแล้วก็ทาสินเนี่ยคือคุณอิงบอกแบบนี้ตั้งขึ้นมาเอง

ถามว่าเอาทำไมใช้จอจานเป็นตัวการันล่ะบอกว่าอยากให้อยากให้คล้ายกับเหมือนกับคุณยายอะ
คุณยายคุณหญิงพจมาน อ๋อ ใช่ค่ะ นี่แหละแล้วทาสินเนี่ยก็มาจากคุณตา คุณตาคุณตาทักษิณ เออเออเออ อืม
นี่เขามีที่มาที่ไปนะคุณ ตอนแรกเพราะว่าตอนแรกที่ออกมานึกว่าชื่อทาสินเฉยๆผมไปเปิดดูนะว่าแปลว่าอะไร
คือไม่ได้มีความหมาย ดังนั้นน่าจะเป็นการผสมผสานรวมตัวกันแบบนี้แหละ ใช่ใช่ค่ะแล้วก็อยากให้ชื่อย่อออกมาในครอบครัวเนี่ยเหมือนกันนะคะ
ทีนี้ก็ถามว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะพาพาไปหาคุณตาตาไหมคุณอิงบอกแบบนี้คือคุยกันแล้ว
คุณยายบอกว่ารอไว้สักสี่ห้าเดือนแล้วกันค่อยพาไป

ใช่ถามว่าตอนนี้สุขภาพคุณแม่เป็นยังไงบ้างคะเพิ่งคลอด
หมอบอกว่าพรุ่งนี้กลับได้เลยนะ
แต่ทีนี้คุณอิ๊งเองบอกว่าขอกลับพร้อมลูก

แล้วมันมีประเด็นไงประเด็นที่บอกว่าเป็นประเด็นทางการเมือง
ว่าคุณทักษิณทวิตข้อความว่าจะขอเดินทางกลับมาเลี้ยงหลาน
เพราะว่าตัวเองก็จะอายุเจ็ดสิบสี่ปีกรกฎาคมนี้แล้ว
เรื่องนี้คุณอิงว่ายังไงลองฟังค่ะ
ท่านก็พูดอยู่หลาย ๆ โอกาสนะคะ อิงว่ามันเป็นโอกาสที่
น่าหวังมากกว่าที่เออมีมีเบบีคนใหม่ นะล่าสุดอะไรเงี้ยค่ะ
ก็เกิดมาเขาก็อยากกลับแหละมันเป็นสิ่งที่เขามีความหวัง
แน่นอนในสิ่งที่เขาพูดมันก็มันก็เอฟเฟกต์ในเรื่องของการเมืองหรืออะไรก็ตามนะคะ
แต่ว่าในเซนส์ของครอบครัวเอง อิงมองว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ผิดที่จะหวัง
มันไม่ผิดเลยโดยเฉพาะวันที่ที่บ้านมีเรื่องดี
แล้วนี่ถ้าเกิดออกจากโรงพยาบาลมาได้นะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะปราศัยใหญ่พร้อมเลยสิบสองพฤษภาคม

คุณผู้ชมฮะส่วนเมื่อวานนี้โอ้โหเกือบมีเรื่องปะทะนะฮะ
เพราะว่าทางเพื่อไทยคุณอนุทินเขาหาเสียงกันอยู่นะครับแถวดินแดงนะฮะ
ปรากฏว่านี่คุณชูวิทย์ไปฮะนี่ไปต้านกัญชาฮะ
คุณอนุทินนะคะพักภูมิใจไทยแคนดิเดตหนึ่งเดียวนะคะ
ก็เนื้อหาเสียงนะคะแล้วก็มีช่วงจังหวะบางช่วงบางตอนที่แน่นอนว่า
คุณชูวิทย์ก็ไปแล้วมันก็เกิดบรรยากาศแบบดุเดือดเลย

จังหวะหนึ่งที่คุณชูวิทย์เกือบจะพาตัวเองเข้าไปในลานหาเสียงของคุณอนุทิน
และกลายเป็นจังหวะวุ่นวายเพราะคนสนับสนุนคุณอนุทิน
โหไล่สิโหไล่แล้วก็ดันคุณชูวิทย์ออกมา
กันกันไว้กันกันไว้อยู่ตรงนั้นน่ะนะคะสุดท้ายเจ้าที่ตำรวจก็ต้องเข้าไปเนอะ
สุดท้ายคุณชูวิทย์เข้าไปไม่ได้ฮะก็มานั่งตั้งโต๊ะ
ในการใช้โทรโขงในการที่จะวิพากษ์วิจารณ์นโยบายกัญชาเสรีแบบนี้

ใช่ขึ้นเวทีก็หาเสียงต่ออย่าไปสนใจ
นายชูวิทย์ไม่ใช่คนทำงานนี่คุณอนุทินบอกแบบนี้
ผมนี่แหละที่เป็นคนทำงานเรื่องกัญชาเสรีมาหกปีแล้ว
นี่แหละค่ะเกือบไปแล้วนะบรรยากาศเมื่อวานค่ะ
ถ้าบุกเข้าไปได้นะไม่รู้จะเกิดเหตุอะไรวุ่นวายมากกว่านี้หรือเปล่านะ